เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นความทุกข์ใจของเจ้าของห้องเช่า
ที่ห้องเช่าของเขาเนี่ยอยู่ติดกับสนามกอล์ฟคุณผู้ชมค่ะ ครับ
ก็ต้องระแวงนะคะกับลูกกอล์ฟที่ไม่รู้มันจะลอยมาเมื่อไหร่นะคะ
แต่ว่าก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วทนแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห
นี่คือทุกข์ของคนที่อยู่ติดกับสนามกอล์ฟที่ไม่ได้รับการดูแล
แล้วถ้ามันโดนหัวเขา เนี่ยค่ะเขาก็กลัวว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้สักวันหนึ่งคุณทัศนัยนะคะ
น่าเห็นใจจริงเขาบอกบางทีเนี่ยคือตอนนี้หลังคาก็ทะลุฝนตกน้ำก็รั่ว
บานเกร็ดนี่แตกไปหลายบานแล้วนะคะแล้วเนี่ยคือเขาพาไปดูรอบรอบเนี่ย
ลูกกอล์ฟก็ตกทั่วเลยนะคะหลายคนที่เช่าบ้านอยู่ตรงนี้คืออยู่
เพราะว่ามันอาจจะใกล้กับที่ทำงานเขาไปมาสะดวกแต่ว่าก็ต้องแลกกับสิ่งนี้ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะตกใส่หัวเมื่อไหร่ ห้องเช่านี้อยู่ที่ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงนะคะ
เจ้าของบอกว่าทนแบบนี้มาสิบปีแล้วค่ะไปร้องกับเจ้าของสนามกอล์ฟก็บอกจะแก้
ก็ไม่ไม่ทำสักทีนะคะเฉียวไปเฉียวมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะคะ
ตาข่ายกันลูกกอล์ฟก็ขาดก็ไม่เปลี่ยนนะคะก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอ้โหนี่มันมันติดกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันมันก็ไม่ได้สูงด้วยนะคะ
ตะข่ายเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเวลาตีมาเนี่ยมันก็อาจจะ ลงตรงหลังคาได้เลยแหละนะคะ จะมาได้
ถามว่าไปร้องเรียนหรือยังเขาไปร้องมาแล้วนะคะไปมาหมดแล้วค่ะ
ไปแจ้งความก็ไปไปร้องศูนย์ดำรงธรรมก็ไปในอำเภอนายกอบตมาหมดแล้ว
เนี่ยค่ะเอามาให้เราดูนะคะใบแจ้งความอะไรต่ออะไรเต็มไปหมด
แต่เรื่องไม่คืบหน้าเลยนะคะอยากจะให้เจ้าของสนามกอล์ฟช่วยดูแลแก้ไขให้จริงๆจังๆด้วยค่ะ
ก็เงียบอะค่ะเหมือนเขามาดูแล้วก็เงียบไป ครับ
แล้วก็ไปศูนย์ดำรงธรรมเขาก็มานะมาแต่ก็เงียบไปอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
แล้วก็มีทั้งในอำเภอทั้ง อบตค่ะทั้งนายกอบตเขาก็มากัน
มาตกลงมาอะไรกัน ใช่ค่ะเขามาที่สนาม มาที่สนามนะครับ
เขามีหนังสือแจ้งมาค่ะว่าเขามาแล้วเขามาคุยแล้ว
เขาจะปรับปรุงแก้ไข แต่มันก็มีอีกอะค่ะ
ขอฝากด้วยนะคะไอ้ไหว้สวยรวยกระเช้าเนี่ยค่ะ
ต่อไปไม่ต้องเอามาแล้วนะคะกินไม่หมดค่ะ
แล้วก็ไม่เอาแล้วด้วยค่ะคือไม่กินเลยค่ะ
ก็คืออยากจะให้ปรับปรุงแก้ไขแล้วให้มาคุยกันนะคะ
มาคุยกันตกลงกันเออไม่ใช่ว่าพอมีอะไรก็จะเอากระเช้ามา
ก็ฉันก็วางไว้ตรงนี้แหละค่ะฉันไม่เก็บ
โอ้เขาบอกเขาไม่รับแล้วคุณทัศนัย

แต่อยากได้รับการแก้ไขอยากเห็นความจริงใจในการแก้ไข
เพราะดูสิคะเนี่ยรั้วมันไม่ได้สูงพอที่จะกันลูกกอล์ฟได้นะ

เพราะฉะนั้นแล้วเราไปถามทางเจ้าของสนามกอล์ฟ
วางแผนจะเพิ่มความสูงของตะข่ายตรงนี้เดี๋ยวจะเพิ่มไปอีกสามเมตร
แต่ติดอยู่ที่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน
รถติดตั้งลงพื้นที่ไม่ได้เดี๋ยวถ้าฝนหมดเมื่อไหร่
ก็จะรีบแก้ไขให้ทันทีค่ะ คือคือความสูงมันเนี่ย นี่เราให้ผู้รับเหมาเข้ามาดูแลแล้วค่ะเข้าผู้รับเหมาเข้ามาตรวจสอบตีราคาแล้วค่ะ แต่ช่วงนี้ฝนมันตกเขาเขาเข้ามาทำให้เราไม่ได้ ความสูง
อีกประมาณสามเมตรค่ะ ก็คือ จาก ใช่ค่ะ ขึ้นจากปลายเสาขึ้นไปให้อีกสามเมตร จากจากปลาย เสา แล้วจะฝากถึงเจ๊ ขอโทษด้วยนะคะ เราจะรีบปรับปรุงแก้ไขให้ค่ะ ก็อยากให้แก้ไขให้โดยเร็วนะคะ ทนมา สิบ ปีแล้ว ครับ
ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นจากลูกกอล์ฟค่ะ